วาดเอาทรัพย์สินไปสร้อยแหวนแก้วแหวนเงินทองพระเครื่อง
อันนี้ได้ไปแสนหก นะฮะนอกจากนี้เขาบอกว่าเขามีเงินติดอยู่ในบ้านอีก
มีบ้านของ ข้างอีกหลังหนึ่งจนก็ได้เงินสดพร้อมกับพระเครื่องไปอีกหนึ่งหมื่นบาท
เหตุการณ์นี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยล้านล้านหกได้ที่คนร้ายได้ไปในบ้านสามหลังนี้
แจ้งความไปแล้วผ่านไปเป็นเดือนแล้วคดีไม่คืบหน้าใดตำรวจยังจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้
ทั้งที่กล้องวงจรปิดก็เห็นเห็นคนร้ายชัดเจน
ตอนนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าหวาดภาวะมากเลยเกรงว่าคนร้ายจะเข้าไปก่อเหตุซ้ำในบ้านหลังอื่นๆอีก
ก็เลยฝากสื่อช่วยกันกระจายข่าวแล้วก็เร่งรัดตำรวจให้ติดตามคนร้ายดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดนะครับ